เกาะติดภาวะโลกร้องสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะตรุษจีนแบบนี้พาไปดูความร่วมมือของไทยแล้วก็จีนกันหน่อยค่ะ
หลังจากที่จีนมีการพัฒนาในการทำโซลาร์เซลล์ที่เขื่อนสิรินธรนะคะ เพื่อเป็นการผลิตและก็สร้างพลังงานสะอาดไว้ใช้ในอนาคตแบบนี้ค่ะ
นี่คือภาพของเขื่อนสิรินทรในจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ
ถือว่าเป็นความร่วมมือของจีนและก็ไทย
ซึ่งจีนเนี่ยถือว่าเป็นประเทศที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของพลังงานสะอาดนะคะ
โดยโรงไฟฟ้าแห่งนี้นะคะไม่เพียงนำพลังงานสีเขียวมาใช้ในจังหวัดนะคะ
แต่ยังเป็นการดึงดูดนักท่องเที่ยวให้แวะเวียนมาชมแผงโซราเซลล์
ที่ลอยอยู่กลางเขื่อนแบบนี้กว่า ห้าพัน ถึง หกพัน คนต่อวันเลยค่ะ

นะคะ โครงการไฮบริดนี้ได้แสดงศักยภาพเป็นโครงการนำร่อง
สำหรับการเปลี่ยนแปลงด้านพลังงานอย่างยั่งยืนนะคะ
โดยการผลิตไฟฟ้าด้านพลังงานแสงอาทิตย์ในตอนกลางวัน
และพลังงานน้ำในตอนกลางคืนค่ะ
เป็นการช่วยเพิ่มความต่อเนื่องของการผลิตไฟฟ้า
และลดความผันผวนในกระบวนการผลิตพลังงานไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนนะคะ
เพื่อให้บ้านเรือนประชาชนหลายพันครัวเรือนยังคงใช้ได้
เนื่องจากตอนนี้ไทยยังตั้งอยู่ในเขตร้อน

ทำให้เหมาะกับการพัฒนาพลังงานแสงอาทิตย์
นายฉัตรชัยมาวงผู้ช่วยว่าการวิศวกรรม

มีผลผลิตพลังงานสุทธิเฉลี่ยเกือบ เก้าสิบ ล้านกิโลวัตต์ชั่วโมงต่อปี
และได้บรรลุเป้าหมายในการจัดหาพลังงานต้นทุนต่ำ
มีเสถียรภาพสูงและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
โดยแผงโซลาเซลล์ครอบคลุมพื้นที่เขื่อนนะคะ มีประมาณร้อยละหนึ่ง
ไม่ส่งผลกระทบต่อการใช้งานด้านเกษตรหรือว่าประมงในท้องถิ่นอย่างแน่นอน
เพราะว่าการออกแบบในการทำโครงการนี้นะคะ เป็นการคำนึงถึงปัญหาสิ่งแวดล้อมในทุกมิติ
ซึ่งรวมไปถึงการเลือกใช้วัสดุที่ปลอดภัยต่อสิ่งมีชีวิตในน้ำอีกด้วยค่ะ
นี่ก็ถือว่าเป็นความร่วมมือนะคะของจีนที่ถือว่าเป็นหนึ่งในประเทศที่ให้ความสำคัญเรื่องของพลังงานสะอาด โดยเฉพาะพลังงานแสงอาทิตย์ค่ะ
ทั้งหมดนี้คือภาวะโลกร้องค่ะ